ต่อกันที่นางเอกสาวคนนี้บ้างดีกว่า
หลังจากที่ออกมายืนยันนะคะว่าเธอเนี่ยไม่ได้ท้อง
กำลังพูดถึงชมพู่อารยาค่ะ
เธอคนนี้นะคะกลัวพวกเราจะไม่เชื่อค่ะ
นอกจากในงานอีเวนต์สัปดาห์ก่อนที่ซุปตาแฟชั่นนิสต้าสาวชมพู่อารยา
ชุดขาวแนบลำตัวแถมเปิดหน้าท้องสุดเฟิร์ม
การันตีว่ายังไม่ได้ตั้งคันตามข่าวลือ
แต่ต้องขอถอนตัวจากละครเพราะต้องการเตรียมตัวเพื่อมีทายาท
ล่าสุดนางเอกสาวก็ขอโชว์เรือนร่างอีกครั้ง
เพื่อเป็นการกลบกระแสข่าวว่ามีเบบี
ซิกแพคน้อยจากการออกกำลังกายมาอย่างหนัก
ให้เห็นจ่ะกันไปเลยค่ะว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวดีใด
ให้แฟนคลับได้เฮกันแน่นอนค่ะ